พูดถึงเรื่องของการผลิตเครื่องสำอาง
จากสิ่งที่เป็นพืชต่างเนี่ย
เวลาสาวเขาไปเห็นเวลาอ่านฉลากดูแล้วรู้สึกมั่นใจ
สิ่งนี้มาจากธรรมชาติจะทำให้เราสวย

แบบสองสอสองสอสองของผม
ที่ทำทำให้หน้าขาวเขาเรียกว่า whitening อยู่แล้ว
แต่ทีนี้มีผลวิจัยใหม่
เอาโคนต้นหม่อนมาสกัดเป็นเครื่องสำอางช่วยชะลอวัย
เอาตรงโคนต้นเลยนะ เอาตรงโคนต้นเลยนะคะ
เป็นผลงานของสถานวิจัยเครื่องสำอาง
และผลิตภัณฑ์ธรรมชาติคณะเพศศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร
เขามีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์เซรั่มดูแลผิวสารสกัดจากโคนต้นหม่อน
เพื่อที่จะสร้างเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมของประเทศ
ตามนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ กลุ่มเรื่องสังคมผู้สูงอายุ
รองศาสตราจารย์ดรเพศรัชกรหญิงทัศนาพิทักษุธีพงศ์หนึ่ง
คณะวิจัยบอกว่าต้นหม่อนหาได้ง่าย
ในประเทศไทยหลายหน่วยงานเอาทั้งใบเอาทั้งผล
ไปพัฒนาเป็นผลิตต่างผลิตภัณฑ์ต่างมามากแล้ว
วิจัยก็เลยศึกษาเพิ่มเติมในส่วนอื่นของต้นหม่อนเนี่ย
แล้วก็ไปพบว่าบริเวณโคนต้นหม่อน
มีสรรพคุณเอามาผลิตเครื่องสำอางได้
โดยเอาโคนต้นหม่อนตั้งแต่อายุสิบห้าปีขึ้นไป

และสกัดสารสำคัญจากโคนต้น
ที่มีคุณสมบัติทำให้ผิวกระจ่างใส
มีสารต้านอนุมูลอิสระ
เมื่อเอามาผสมเป็นเครื่องสำอางแล้ว
จะช่วยต้านการชะลอ
คือช่วยในเรื่องของการชะลอวัย
เรื่องของริ้วรอยได้เป็นอย่างดี
ซึ่งรองศาสตราจารย์ดรเพศรัชกรหญิงกรกนกอิงคะนินันบอกว่า
สารสกัดจากโคนต้นหม่อนเอามาทำเป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าก็ได้
บอดี้โลชั่นโลชั่นทาผิวเนี่ยนะ โทนเนอร์เช็ดหลังจากล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ ครับ
อายเซรั่มครีมบำรุงผิวทุกตัวเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวสดชื่น
ชะลอความแก่ได้เป็นอย่างดีนี่คือหน้าตาของผลิตภัณฑ์ที่ทำการวิจัยออกมาแล้วนะคะ
ขณะที่รองศาสตราจารย์ดรเพศรัชกรเนติวรนุช
เป็นผู้อำนวยการสถานวิจัยเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ
บอกว่าทีมงานวิจัยเรื่องนี้มาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งแล้วนะคะ
มีการทดสอบทางคลินิกกับกลุ่มอาสาสมัครได้ผลดี
ก็เลยเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ซะเลย
และจะยื่นจดอนุสิทธิบัตรพร้อมทั้งเปิดโอกาสให้เอกชนที่สนใจ
เอาไปต่อยอดก็ได้เอาเป็นแบรนด์ของตัวเอง
ซึ่งที่มหาวิทยาลัยนเรศวรถือว่าเป็นสถาบันวิจัยสำคัญ
เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องสำอาง
เดี๋ยวนี้เดินไปได้เลยนะฮะผู้ประกอบการสามารถเดินเข้าไป
ในมหาวิทยาลัยเขาจะมีหน่วยงานวิจัยแบบนี้
แล้วก็จะซัพพอร์ตสนับสนุนข้อมูล
แก่ผู้ประกอบการเอาไปต่อยอดให้เกิดผลิตภัณฑ์ได้จริง
สมมุติว่าเราเป็นผู้ประกอบการเราอยากมีผลิตภัณฑ์หนึ่งอย่าง
แต่ว่าเราต้องตั้งโจทย์ก่อนนะอยากหน้าขาว
แล้วก็ไปบอกเขาว่าเราอยากได้ผลิตภัณฑ
หรือว่าสารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยให้ผิวพันธุ์ผ่องใสมากขึ้น
เขาก็จะแนะนำมาว่าเอาไปสารตัวนี้สิสารตัวนั้น
แล้วเขาก็จะมีงานวิจัย สนับสนุนให้ใช่ไหมครับ ผสมสูตรเข้ามา
เพราะว่าผู้ประกอบการบางรายไม่สามารถที่จะมีงานวิจัยได้ด้วยตัวเอง
เพราะว่าค่าวิจัยค่อนข้างจะสูง
ดังนั้นสถานศึกษาเขาก็ซัพพอร์ตข้อมูลตรงนี้ดีนะฮะ
อนาคตเป็นแบรนด์ดังแน่นอนนะครับ
ผู้ประกอบการสนใจก็เข้าไปที่มหาลัยนเรศวรได้เลย นะครับ คณะ เภสัช

โอ้โหยินดียอดเยี่ยมนะครับ
ต่อไปจะมีอะไรนะคน คนต้นหม่อนนะครับ คนต้นหม่อน
มันเป็นสารสกัดนะคะอย่าเอาหน้าไปถูกับโคนต้นหม่อนนะคะ
ไม่ได้ขาวขึ้นนะคะ ครับ